ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คือบู้เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในครอบครัวหนูก็คือมีการเหมือนพอหนูท้องก็ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกันในบ้าน
แต่พอว่าลูกเริ่มคลอดมาแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งคู่นะคะ เราก็หนูก็ต้องหวังพึ่งกับ

พี่เขาก็เสนอมาว่าให้สามพันสามพันคือค่าใช้จ่ายค่าเรียนคนละครึ่ง
ก็ได้รับสามพันมาตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งสองค่ะ

ความจริงพี่ตุ๊กกี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้
ไม่อยากให้มีใครไปโจมตีพี่เขานะคะ
เพราะว่าคือหนูอยากแค่ใช้ช่องทางตรงนี้

เพื่อเป็นสื่อให้แค่ว่ามีพี่พงพี่นักข่าวให้ลูกได้เจอกับพ่อได้คุยกัน
อยากบอกว่าอยากเจอครับ
เจอพ่อสักครั้งอยากคุยสักครั้งหนึ่ง

กันตรงๆคุยกันตรงๆครับ

ข่าวออกมาจากทางคุณบูบูค่อนข้างจะจำกัดทีเดียวนะคะสำหรับข่าวนี้
แล้วก็ผู้ที่พูดเนี่ยก็คือฝั่งอดีตภรรยาแล้วก็ลูกชายของคุณบูบู

ยังมีอีกหลายประเด็นที่มีคนสงสัยและอาจจะตั้งข้อสังเกตกับการออกมาเปิดเผยตัวเอง
คราวนี้ของสองแม่ลูกอดีตครอบครัวของคุณบูบูนะคะ

ทางรายการติดต่อไปผ่านทางทีม พี อาร์ ของบริษัท Workpoint นะคะ
ซึ่งทางเวิร์คพอยต์ยืนยันว่าคุณบูบูไม่ถือว่าเป็นพิธีกร

แต่ว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ทางทีม พี อาร์ รู้
ซึ่งดิฉันจะเป็นคนถามแทนว่าทำไมข้อมูลที่เรารู้จากทางทีม พี อาร์ ของ Workpoint
กับทางครอบครัวเดิมของคุณบูบูนั้นถึงไม่ตรงกัน
โดยเฉพาะข้อมูลล่าสุดเรื่องตัวเลขค่าใช้จ่ายที่ตกลงกัน
เรื่องของการติดต่อนับตั้งแต่มีข่าวขึ้นมา

คนหนึ่งน่ะน้องก๊อตแน่ๆนะคะอีกหนึ่งคนก็คืออดีตภรรยาของคุณบูบูคุณชนิษฐาสุวีรานุวัฒน์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเพราะเราต้องพยายามติดต่อทางอีกฝั่งหนึ่งด้วย
แล้วเอาเข้าจริงดูเหมือนทั้งน้องก๊อตและคุณหนึ่งเองก็อยากติดต่อคุณบูบูเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะเบื้องต้นก่อนต้องคุยกับก๊อตครับเพราะว่าข่าวมันมาจากก๊อตใช่ไหมคะ
ใจที่แท้จริง ทำไม ต้องตามหาพ่อผ่านสื่อ เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือใจจริงก๊อตเนี่ยครับ อยากจะเจอพ่อโดยที่ไม่ต้องการตอนแรกเนี่ยครับที่คิดไว้คือไม่ได้ต้องการทำแบบนี้
ต้องการที่จะคุยส่วนตัว มันคือการส่วนตัวที่เราคุยกันสองคนใช่ไหมครับ
แต่พอทีนี้เราก็ตกใจตรงที่ว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆติดต่อไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเราก็รู้สึกน้อยใจใช่ไหมครับพี่
เราก็คิดว่าทำไมทำไมพ่อตรงนั้นต้องต้องเป็นแบบนั้นผมก็ไม่คิดว่าแบบเขาอาจจะคิดอย่างที่เขาบอกว่า อาจจะมีคนปลอมแปลงหรือแอบอ้างเข้าไปเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนั้น
ก็คุยกับคุณบูบูหรือว่าคุณพ่อเนี่ยบ่อยแค่ไหน
ไม่บ่อยครับไม่เกินเจ็ดครั้ง

ครับตั้งแต่เดือนมกรานะครับ
ค่ะเรารู้ว่าคุณบูบูคือพ่อจริงๆของเราเมื่อไหร่คะ
ตอนที่ไปทำบัตรประชาชนครับตอนอายุสิบสาม
คือไปทำบัตรประชาชนแล้วพอทีนี้เจ้าหน้าที่อะครับเขาก็เหมือนแบบเปิดรูปขึ้นมาแล้วมันไม่ตรงกับ เอ่อ รูปพ่อคนปัจจุบันของเราอะครับ
ก็เลยสงสัยก็ทีนี้ก็กลับไปที่บ้านก็เลยไปสอบถามกับทางคุณแม่ ก็เลยทราบว่าอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ อืม
รู้ตอนเราอายุสิบสามซึ่งก็ผ่านมาสี่ปีแล้ว บอกว่าคุยกับคุณพ่อคือคุณบูบูเนี่ยเจ็ดโทษนะคะเจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งในสี่ปี

ไม่เคยครับไม่เคยคุยส่วนตัวโดยตรงจากก๊อตเลย
แปลว่าเรารู้ตั้งแต่อายุสิบสามเนี่ยก็ไม่ได้พยายามจะติดต่อ
ไม่ได้พยายามจะบอกแม่ให้พาไปไม่ได้พยายามจะค้นหาว่าอยู่ที่ไหน

ไม่ครับทางคุณแม่เขาพูดอย่างนี้ว่า ทางคุณพ่อเนี่ยเขาก็มีครอบครัวไปแล้ว
ใช่ไหมครับเราก็อยู่ส่วนเราแม่เลี้ยงก็ได้อยู่ตรงนี้กับแม่ดีกว่า
ครับก็เลยคิดว่าเชื่อแม่ อยู่กับตรงนี้กับแม่ดีกว่า
จนมาช่วงหลังเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีครับ
ที่บ้านก็มีภาระหนี้สินมันก็เลยแบบอยากจะออกมาใช้ตรงนี้ให้เป็นแบบประโยชน์
อาจจะถามไม่น่ารักนะคะแต่ขอถามตรงนะคือที่ก๊อตออกมารอบนี้เนี่ย
คือต้องการใช้เงินถูกไหม ก็ถามว่าถ้าสมมุติว่าการเรียนเนี่ย
ก็ว่ามันก็มีส่วนส่วนหนึ่งนะครับ ใช่ครับก็ต้องตอบยอมรับตรงๆว่า
ก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง ที่มันต้องใช้ ครับผม อืมอืม ที่อยากจะใช้เนี่ย
คือเรื่องการเรียนของก๊อตเท่านั้นหรือเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นในครอบครัว
รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ด้วย
ก็ถ้าสมมุติว่ามันเหลือใช่ไหมครับเราก็จะสามารถเอาตรงนั้นเนี่ย
ไปช่วยคุณแม่ได้โดยที่ไม่ต้องแบบมีปัญหากันอะไรแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้เรารู้ตั้งแต่อายุสิบสามแล้วว่าพ่อที่แท้จริงของเราเป็นใครเนี่ย
ไม่ได้มีการติดต่อเพราะแม่บอกไว้นะคะจนกระทั่งมาต้นปีเศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ก็คิดว่าคงต้องติดต่อพ่อ เริ่มติดต่อตั้งแต่ต้นปี ครับ
จนกระทั่งถึงตอนที่เริ่มเป็นข่าวเนี่ยเจ็ดครั้งใช่ไหมคะ
ครั้งในแต่ละครั้งใช้วิธีการติดต่อเดียวกันทั้งหมดไหม
เวลาที่เราติดต่อไปคุณพ่อตอบทันทีไหม
ไม่ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าว่าอาจจะมีธุระหรืออะไรอย่างนี้ไม่ว่างครับ

คุยกันแต่ละครั้งคุยกันยาวไหมคะ
ก็ไม่เกินสิบประโยคครับสิบคำ

ไม่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็ว่ามันค่อนข้างล้ำเส้นเขาไปหน่อย
เพราะว่าก๊อตเนี่ยก็ดีใจที่เขาแค่ตอบโวยพรก็ดีใจแล้วครับ
ถ้าไปขอเบอร์อะไรแบบนี้ก็ว่ามันไม่ค่อยโอเค
แล้วก๊อตไม่คิดเหรอว่า ว่าคือพ่อลูกอะมันต้องไม่มีเส้นที่แบบมันชัดขนาดนั้นสิครับ
ก็ก๊อตก็กลัวว่าแบบทางพ่อจะเสื่อมเสียชื่อเสียงณตอนนั้นนะครับ
ณเวลานั้นก็ไม่คิดว่าก็คิดว่าคุยตรงนี้ดีกว่าคุยได้ก็คุยตรงนี้
ไม่อยากจะแบบคืบไปเรื่อย
เนื้อหาที่เราคุยกันกับพ่อล่าสุดที่ทำให้สุดท้ายเขาบล็อกเราเนี่ย ครับ

เราไม่มีช่องทางอื่นที่ไปเหมือนกับรบกวนเซาซีเหมือนกับบี้เข้าไปเหมือนกับล้ำเส้นเข้าไป
อย่างที่เราเคยใช้คำนี้ก็พยายามช่องทางอื่นที่มันไม่เป็นข่าวหรือเปล่าคะ

ตั้งแต่เป็นข่าว มันก็ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะถ้าเรานับเป็นรายชั่วโมงนะคะ
ได้รับการติดต่ออะไรกลับมาบ้างไหมครับที่ตัวก๊อตเอง
ไม่มีครับ ที่โต้ก๊อตไม่มี
อารมณ์ไหน ถึงเรียกร้องเรื่องนี้ผ่านสื่อ
ก็เป็นอารมณ์น่าจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าตัวก๊อตเองเนี่ยตอนนั้นคือค่อนข้างน้อยใจเลยครับ
ก็เลยคิดว่าใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ในการติดต่อครับ
ในการติดต่อนะครับไม่ได้ในการทำลายชื่อเสียงหรือว่าใดๆทั้งสิ้น ให้เสื่อมเสีย ครับอืม
แต่ก๊อตคิดไว้เผื่อไหมว่า ก๊อตตั้งใจแบบนี้แต่มันจะส่งผลอีกแบบนึงมากกว่าที่ก๊อตคิดก๊อตคิดเผื่อไว้ไหมครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดเผื่อครับก็คิดว่าได้เจอได้คุยแล้วจบกันตรงนั้นไม่ได้คิดว่าจะลุกลามไปจนถึงว่าแบบไปโจมตีไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนั้น

แล้วรู้ไหมคะว่าพ่อลูกเขาติดต่อกันตั้งแต่ต้นปีมา
นั้นรู้ค่ะเขาก็แค่ถามไปว่า
ก็เขาเล่าให้ฟังว่าแม่ก๊อตเนี่ย คุยกับพ่อนะ
เฟซบุ๊คกับพ่อขอให้อวยพรวันเกิดนึงบอก
ก็โอเคนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ก็ก็โอเคลูกก็คุยกันแต่ก็ไม่ได้ตอบมาว่า
เขายังไม่ได้ตอบนะแม่เขาตอบช้าหรือว่าเขาไม่เคยลูกเขาไม่เคยพูด
ค่ะแล้วรอบล่าสุดที่เรียกร้องผ่านสื่อ
อยากจะเจอพ่อผ่านสื่อเนี่ยคุณแม่รู้ก่อนไหม

แล้วตกใจไหมพอรู้อะ

ตอนแรกตกใจก็คือตกใจแต่ก็ไม่ได้
จะไม่คิดว่าการที่เราเข้ามาถึงตรงนี้
เรื่องมันจะเร็วเร็วมาก

รับรู้อารมณ์ของก๊อตได้ไหมคะในช่วงในช่วงก่อนเป็นข่าว

เขาก็จะคุยมีอะไรคือบอกแม่หมดทุกอย่าง

คุณแม่ก๊อตพูดถึงบอกว่าเอาล่ะก็พูดกันตรงนะคะ

ก็ต้องการความช่วยเหลือเรื่องของเงินทอง
ครอบครัวสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะธุรกิจคนเรามันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ

ทุกอย่างจากที่เคยดีมันมันเริ่มที่จะแย่ลงไป

การที่ทำงานแต่แต่ละวันคือความพอพอมันคือไม่พอค่ะ

ซึ่งอยู่ในสภาพแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็น่าจะเป็นสามปีหลังเลยนะคะ

พอหลังน้ำท่วมใหญ่ที่ตอนต้นปี

คือถึงแม้ว่าคุณบูบูเขาจะโดน

คือคุณแม่ถ้าสมมุติออกมาแบบนี้เนี่ย
คือข้อหาแรกที่ควรจะถามก็คือว่า

ตอบได้เลยค่ะ หนึ่งไม่ได้มาขอเงินบู้เพื่อตัวเอง ไม่ได้มาขอเงินบู้สัก ว่าอะไรคะ อืม
บาทหนึ่งในการที่เออบูหนึ่งไม่พอนะหนึ่งมีหนี้สิน เพราะว่าหนึ่งแต่งงานใหม่
ไปแล้วบู้แต่งงานไปแล้วทุกคนมีชีวิตของเขา ส่วนตรงนี้คือที่ลูกเขาอยากเรียกร้อง ค่ะ

จบป หก แปลว่าก๊อตหยุดเรียนมานานแล้ว

ซึ่งก็คือมันช่วงเวลาเดียวกันกับที่

เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมคะ

ก็ฝืนนะคะว่ามันต้องไหว
แต่นี่ลูกเขานะคือถ้าสมมุติคุณหนึ่งยืนยันบอกว่าเราติดต่อเพื่อลูก
นี่เรื่องของลูกแล้วลูกหยุดเรียนมาตั้งแต่สองสามปีแล้วเนี่ย
ทำไมคุณถึงไม่พยายามติดต่อเพื่อลูกก่อนหน้านั้นล่ะคะ
คิดว่าถ้าหนึ่งยังกลับมาทำได้คือหนึ่งยังมีพรุ่งนี้เช้าหนึ่งทำได้
เดี๋ยวลูกก็จะต้องมีการศึกษาตามมา
มันอาจจะไม่ใช่ว่าโรงเรียนที่ดีแต่ก็คือเป็นกศนที่จบ
แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยได้ในความคิดของหนูตรงนั้นค่ะ

คุณหนึ่งได้รับการติดต่ออะไรจากตัวคุณบูบู
หรือว่าคนอื่นที่ติดต่อแทนคุณบูบูบ้างไหมคะ

คือตามข่าวความคืบหน้าของเขานับตั้งแต่มีข่าวเราสองคนเนี่ย

นี่ขอย้อนกลับไปก่อนว่านับตั้งแต่ที่ขออนุญาตละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวบางประการนะคะ
นับตั้งแต่ที่คบหากันจนกระทั่งมีน้องก๊อตเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยน้องโตแค่ไหนแล้วถึงตัดสินใจที่จะเลิกรากันไปคะ

น่าจะสักสามเดือนลูกสามเดือนได้
เลิกกันแบบดีไหมหรือมองหน้ากันไม่ได้เลย
เลิกกันแบบดีค่ะก็คือยังมีการพูดคุยว่า
อ่าบู้บู้ออกไปแล้วถ้าบู้มีงานการที่ดีทำพร้อมพร้อมที่จะมารับหนึ่งกับลูกได้
กลับมาก็ยังกอดคุยกันด้วยดีตอนไปยังมีน้ำตามอง
จนกระทั่งรถเขาพ้นไปพ้นสายตาเรา
ตอนที่เลิกกันตอนนั้นยังตกลงว่าจะช่วยเหลือกันเลี้ยงลูกไหมคะ

หนึ่งแค่พูดว่าถ้าไปแล้วดีบู้มีการการ
มีบ้านมีห้องมีตรงไหนเป็นห้องเช่าที่เราไปอยู่ได้สองคนคือมารับไป
ถ้าเป็นแบบนั้นแปลว่าโทษนะคะขออภัยจริงที่ต้องถาม
คุณบูบูกับคุณหนึ่งก็ไม่ได้เลิกลากันแบบว่าไม่รักสิ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลิกลาแบบไม่รัก
คุณหนึ่งกับคุณบูบูเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะตั้งแต่วันที่แยกทางกันอะ
เข้าใจตรงกันนะคะเข้าใจตรงกัน
ไม่เป็นไรนับตั้งแต่วันที่เขาเดินออกจาก บ้านเราไป เขาติดต่อกลับมาบ่อยแค่ไหนคะ

แม้กระทั่งติดต่อมาถามลูกว่าเป็นยังไงอะนะ

แล้วเราพยายามติดต่อไปหาเขาไหมคะ
ก็ไม่ได้พยายามติดต่อค่ะเพราะตอนนั้นคือทราบบ้างว่าเขา ขายของอยู่ที่ตอกข้าวสาร
แต่คือตอนนั้นอย่างที่บอกหนึ่งอยู่กับครอบครัว การเลี้ยงลูกเนี่ยมันคือแบบทุกคนช่วยญาติพี่น้องช่วย
เราก็เลยแบบว่ามันไม่ได้รู้สึกขาด เพราะยังเออยังมีแม่ช่วยนะมียายช่วย อย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือหนูรู้ว่าเขาทำงานขายของที่ตอกข้าวสาร

คือถ้าไปหาเลยเนี่ยคือมีครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปบังเอิญได้เจอกันก็ยังทักทายหนูก็ทักทายก็คุยกันว่าเป็นไงสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามว่าหนึ่งสบายดีไหมหนึ่งบอกอืมดีแล้วลูกเราเริ่มอ้อแอแล้วนะเริ่มตั้งไข่แล้วหนึ่งก็ยังพูดแบบนี้เลย
แล้วไม่มีบทสนทนาเรื่องของการช่วยเหลือกันเลี้ยงลูกเหรอคะ?

ลองถามแทนคนอื่นที่อาจจะสงสัยว่าแล้วไม่คิดว่าเขาเองควรจะมีส่วนในการรับผิดชอบเหรอ?
คือก่อนอื่นเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยคือคนเราต้องพูดก่อน
หนึ่งจะไม่ถามไปว่าบู้ไม่รับผิดชอบเหรอ
คือหนึ่งจะไม่ถามถ้าคนเราพร้อมจะรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งคือคุณต้องออกมาพูดว่า

แค่นั้นเองที่หนึ่งคิด
พอการสนทนานั้นตอบว่าสบายดีหรือไม่สบายดี
หนึ่งพูดเกินไปแล้วว่าลูกเราอ้อแอแล้วนะ
ก็ไม่ได้มีการสนทนาตอบกลับมา

แล้วก็พอมาอีกทีนึงลูกเริ่มจะต้องเข้าโรงเรียนปหนึ่ง
โรงเรียนเขาก็ฟิกมากว่าจะต้องมีลายเซ็นของพ่อ

ชื่อไม่ตรงกันกับ ใบเกิดของเขา

เพื่อที่ว่าต้องล่าลายเซ็นนี้มาให้ลูกให้ได้

ตอนนั้นเนี่ยคือมีข่าวหนาหูมากในต่อข้าวสารว่า
เขาได้เป็นแฟนกับพี่ตุ๊กกี้แล้ว

หรือเราได้บอกเรื่องลูกกับคุณบูบูบ้างไหมคะ

ขอลายเซ็นไปเนี่ยเอาไป

หนึ่งก็พูดแค่นี้แล้วหนึ่งก็พูดว่าขอค่ารถกลับหน่อยสิ

ส่งเงินมาให้ห้าร้อยบาท

เป็นห้าร้อยแรกที่ตั้งแต่เราแยกกันไปนะ

จำได้ไหมคะว่าคุณบูบูถามถึงก๊อตบ้างหรือเปล่า
คือลูกเข้าโรงเรียนเหรอบอกอืมเนี่ย

คุณหนึ่งเท่าที่ฟังสองครั้งนี้ที่ไปเจอคุณบูบู

ไม่คิดว่าจะพาก๊อตไปเจอพ่อบ้างเหรอ?

มันไม่มีการเริ่มมาก่อน
การที่ลูกของเรา ลูกของเราถ้าเป็นหนึ่ง

คุณครูก็จะตอบกลับมาว่าเออวันนี้น้องก๊อตเออดีนะคะ นอนดีกินนมดี

เขาไม่ถามหนูพูดไปมันเหมือนประโยคบอกเล่านะคะ

ว่าทางทีมงานพยายามจะติดต่อผ่านทางเวิร์คพอยต์นะคะ

ว่าคุณบูบูไม่ใช่พิธีกรในสังกัดนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะคะหรือว่าการติดต่อที่ทางทีม พี อาร์ เนี่ยบอกว่าไม่ใช่ว่าหมางเมินมีการติดต่อแต่คำถามคือว่า คุณชนิษฐาเองหรือเปล่าที่ไม่รับการติด
จากทางนั้นสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
คุณผู้ชมคะเรากลับมาที่เรื่องของคุณบูบู

แต่ลูกเนี่ยเท่าที่ดูพฤติการแล้วก็ก้ำกึ่ง
คือถ้าถามว่าคุณพ่อคุยด้วยไหมเวลาก็ติดต่อไปก็คือคุยด้วย
เพราะเพิ่งจะได้ติดต่อกันก็คือปีนี้แหละช่วงต้นปี

ส่วนใหญ่แล้วบทสนทนาเอาล่าสุดช่วงบทสนทนาที่เราคุยกับพ่อมาในช่วงของปีนี้เนี่ย
พ่อถามถ่ายอะไรก๊อตบ้างครับ

ก็คือก็ทักไปใช่ไหมครับว่าอวยพรวันเกิดอันนั้นคือครั้งแรกใช่ไหมครับ อ่า

ก็เลยแบบทักไปอีกว่าอยากจะคุยด้วยครับ
แบบถามว่าพี่เวย์พี่เวย์หล่อไหม
ทางคุณพ่อเขาตอบมาว่าธรรมดา
ก็จะเหมือนแบบเล่นมุกกันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็แบบก็เลย
นั้นก็เงียบไปครับก็โอเคตอบแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ก็ข้ามประมาณหลายหลายวันนะครับ

ก็คิดว่าการที่เราใช้คำว่าโดนบล็อกถูกใช่ไหม
ถูกครับแต่ว่าเจตนาของพ่ออาจจะ
ไม่ทราบว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า

แล้วทำไมมันไม่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกอะ
ที่คุยไปที่เราทักไปครั้งแรกอะ

ก็อาจจะคิดว่าเป็นแฟนคลับหรืออะไรแบบนี้
คุณพ่อถามไหมว่าเป็นลูกจริงเหรอ
หรือเหมือนกับลองเช็คไหมว่าเราใช่ตัวจริงไหม

ตอบมาเป็นประโยคที่อวยพรวันเกิดครับ
หรือเอาเข้าจริงถ้าลองคิดทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยนะคะ
หรือเขาก็อาจจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงใช่ตัวจริงหรือไม่ใช่ตัวจริง

แล้วก็พยายามจะเหมือนกับเอาอะไรไปยืนยันไหมว่านี่คือก๊อตจริง
ก็บอกว่าก็ตอนที่ทักไปครั้งแรกเลยนะครับ

อันนั้นเป็นช่วงเดือนธันวาของปีที่แล้ว อ่า

แล้วก็ทักไปอีกทีตอนช่วงมกรา

แต่วันเกิดนี้บางทีไม่แน่ใจว่าเขายังจำได้หรือเปล่า

เพราะทุกวันเกิดหนึ่งจะเป็นคนไลน์ไปว่า

พูดเรื่องการติดต่อหน่อยค่ะตกลงแล้ว

ติดต่อกับคุณบูบูได้หรือเปล่า

ไม่ได้ไม่ได้เข้าถึงตัวของบู้ได้แล้วนะคะ

เป็นคนจัดการเรื่องทั้ง

ตกลงตลอดอันนี้ตั้งแต่ก๊อตยังเด็ก
ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะคือตลอดมา

มันหายไปตอนไหนเพราะว่าตอนแรกตอนที่
ไปเจอกันที่เข้าสารก็ยังเจอ

ก็ยังเจอแล้วมันหายไปตอนไหนล่ะคะคุณหนึ่ง
เหมือนพี่บูบูเนี่ยได้มาเข้ามาทำงาน

แต่คือว่าได้รู้แล้วว่าเหมือนเขาทั้งสองคน

คือเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้าที่ตอกข้าวสารแล้ว อืม
นั่นคือตรงนั้นคือไม่รู้แล้วว่าคือตรงไหน
แล้วเรากลับมาติดต่อคุณบูบูได้อีกครั้ง

คือไปไปออกรายการออกรายการปุ๊บเนี่ย
เอารถสตันไปโชว์เขาอยู่ในทีมนั้น ค่ะ

เรียกให้พี่บู้ได้คุยกับลูกกับหนึ่งได้
ตั้งใจไปออกรายการคือแค่ไปโชว์รถกับเพื่อน
หรือตั้งใจไปเพราะเรื่องหลานกับเรื่องเราคะ?

รู้ว่าพี่บูบูอยู่ที่นั่นก็อยากที่จะได้คุยกับพี่บู้

ถ้าเรื่องนั้นน่าจะสี่ปีแล้วค่ะสี่ปี
เขารู้เรื่องแล้ว รู้ไหมที่น้าเราจะไปเวิร์คพอยท์ ค่ะ

แล้วรู้ไหมว่าน้าตั้งใจอีกอย่างหนึ่งด้วย
ไม่ทราบครับก็ก็ยังดูรายการอยู่เลยครับว่าน้าไปโชว์รถ
เอาแล้วตอนตอนนั้นที่รู้ว่าน้าจะไปที่บริษัท นั้นเนี่ย
ก๊อตไม่ไม่หวังเหรอว่าก๊อตขอตามไปด้วยได้ไหม
เผื่อเจอหรือไปตามพ่อให้หน่อย

ไม่ครับก็แค่อยากดูน้าออกไปโชว์รายการ
ซึ่งตอนนั้นก็ต้องรู้แล้วว่าคุณบูบูเป็นพ่อถูกไหม
ตอนที่น้าไปต้องรู้แล้วใช่ไหม
ทีนี้พอน้าไปเนี่ยอันนี้คือจุดเปลี่ยนถูกไหม

เขาได้เห็นคุณบูบูเนี่ยแวบหนึ่ง
แล้วก็น้องเนี่ยก็คือพูดไปว่า
เออเนี่ยผมเป็นน้องน้องชายของพี่นี่นี่นะ
เคยเป็นแฟนพี่บู้
แล้วก็ลูกคนนี้คนนี้คนนี้พี่เขาก็เลยคนนั้นเขาก็เลยพูดว่างั้นให้ไปคุย
กับพี่คนนึงเขาจะคุยแทนบู้ได้

พี่น้องก็ชายก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์หนูไป
อ่า อ่า เพราะน้องชายเขาคืออยากให้คุยกันเอง
พี่คนนั้นเขาก็โทรกลับมาที่หนึ่ง
คนนั้นตั้งแต่วันนั้นก็คือคนวันนี้

ว่าตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยช่วงไม่กี่วันมานี้เนี่ย
พี่คนนี้ ติดต่อคุณชนิษฐาไหม

ก่อนที่จะมาออกรายการเราวันนี้เนี่ยนะคะ

คุณชนิษฐาติดต่อหาคุณบูบูผ่านคนคนนี้ไหม

ติดต่อไปว่ายังไงแล้วเขาตอบว่ายังไงบ้างคะ

พี่คะหนึ่งอยากเจอพี่กับบู้

ไม่มีคำตอบค่ะคืออ่านแต่ไม่ตอบ
ใช้แอปพลิเคชันไลน์ใช่ไหม อ่า ค่ะ
เราส่งไปเขาอ่าน แต่เขาไม่ตอบ

เขาส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์ไหมคะ

โทรศัพท์โดยใช้แอปพลิเคชันไลน์ผ่านมาหาเราไหมคะ

นี่เป็นข้อมูลคนละชุดกับที่เราได้นะ

ว่าจริงแล้วเนี่ยก็มีการติดต่อมาหาคุณหนึ่งนะ

ภาพรวมคือคุณหนึ่งเลือกที่จะไม่รับการติดต่อจากทางนั้น

หนูก็ได้ถอยตัวกลับไปกลับไปทำงาน
เพราะหนึ่งก็มีชีวิตที่จะต้องทำงาน

ข่าวมันไปมากกว่าที่เราตั้งใจ

ก็ตัวก๊อตเองเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์บ้างบางส่วน
ครับ ก็ทั้งคนใกล้ตัวและคนที่ไม่รู้จักนะครับ
ก็เอาจริงแล้วก็รู้สึกวิตกกังวลบ้างครับ

เราก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็น
แต่ก็รู้สึกแบบบางครั้งมันก็ตกใจ
คอมเมนต์ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาชื่นชม
เอ็นดูแล้วก็อยากแบบอยากช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆครับ
แต่ว่าคอมเมนต์ก็มันหดหูครับ
เอาง่ายๆมันมันฟังแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจอะครับ
ที่เขาบางทีเขาด่าแม่เราแรงมาก ครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจริงแล้วคุณบูบู
ไม่ได้ทิ้ง แต่ทางครอบครัวต้องการมากกว่าเดิม
เท่านั้นหรือเปล่าสักครู่ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นน้องก๊อตเองหรือว่าคุณชนิษฐาเอง
ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าการออกมาคราวนี้

ของเงินทองจริงเพราะก็ยอมรับว่า

แต่ต้องถามเพราะมันอยู่ในข่าวแล้วเรียบร้อย
เดือนละสามพันเขาให้เราทุกเดือน

เดือนละสามพันเนี่ยให้มากี่ปีแล้ว

ปีแล้วค่ะสหพัฒน์ที่ได้มาสี่ปี
แปลว่าตั้งแต่ก๊อตเกิดจนกระทั่ง ก่อนถึงสี่ปีที่แล้วเนี่ย

อาจจะแค่สองครั้งที่ชัดที่เจอกัน
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือขอลายเซ็นให้ลูกเข้าเรียน

แล้วตั้งแต่นั้นทิ้งช่วงมาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมคะ

ปีที่แล้วเนี่ยพอคุณน้าเขาไปเจอแล้วก็มีคนกลางติดต่อให้
การเจรจาเรื่องเงินทองเนี่ยเกิดขึ้นก็ผ่านคนกลางเหรอคะ?

เราขอหรือเขาเสนอมาคะตัวเลขนี้

เราขอไปมากกว่าตัวเลขที่เขาเสนอกลับมาหรือเปล่า

แล้วตกลงกันยังไงบ้างคะเรื่องของการเลี้ยงดูลูกหรือว่าเงินเงินค่าใช้จ่ายต่างๆตกลงกันความช่วยเหลือเป็นลักษณะไหนคะ
ก็ให้รายเดือนทุกเดือนเดือนละสามพันบาท
แล้วก็ค่าเล่าเรียนคนละครึ่ง

ไม่ไม่ได้มีในข้อตกลงเบื้องต้นนะคะที่เราคุยกันตั้งแต่แรกไม่มี
ตอนที่ก๊อตไม่ได้เรียนต่อเนี่ย

คือเราพอเราไม่ได้คุยด้วยกันเอง
คือพอผ่านจากพี่เขาอีกคน
บางทีข้อความข้อมูลหรือว่า
การขอไปทุกสิ่งอย่างคือมันบางทีมัน
มันมีคำพูดกลับมาในบางทีเราก็เบื่อที่จะ

พอเจอพูดไปแล้ว

ด้วยคำที่ถ้อยคำที่บางทีมันไม่โอเค

ลองยกตัวอย่างก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่ามัน
ผ่านคนกลางแล้วเราลำบากใจคือลักษณะ
ประมาณว่าอันนี้เดือนนี้ไม่พอของี้อีกนิดนึง
ทางนู้นเขาก็ไม่มีก็ลำบาก
เขาก็เพิ่งจะทำมาหากินตั้งตัวได้ก็

คือทางนู้นเขาก็ให้มาแค่นี้คือคนกลางเขาไม่ได้ผิดนะคะ
พี่คนกลางเขาแค่รับคำมาจากของบุ๊กอีกที
คือพี่คนกลางเนี่ยถามว่าเขาช่วยเหลือประสานงานไหม

ที่เขาประสานงานให้ถึงมันจะเป็นเงิน สามพันหรือมากกว่า
คนอาจจะมองว่ามันเป็นตัวเงินที่น้อยนะ
แต่สำหรับหนูบางทีเวลาคำว่าไม่มีสามพันนี่มันมีค่านะคะ

แต่จริงแล้วด้วยภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้มันไม่พออยู่แล้วนะ
ค่ะมันก็ไม่พอแต่เราคิดว่าหนึ่งยังมีพรุ่งนี้เช้าไง
คือหนึ่งยังมีมือมีเท้าหนึ่งมีงานทำ
เขารู้ไหมว่าลูกไม่ได้เรียนต่อ ไม่ทราบค่ะ
ก๊อตล่ะครับคือตอนนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดตอนนี้คืออะไร
จากการติดต่อคราวนี้คือก็อยากเรียนต่อก็อยากเจอพ่อ
ก็อยากคุยกับพ่อหรือก็ต้องการอะไรตอนนี้
ตอนนี้นะครับสิ่งที่ก๊อตต้องการมากที่สุดคือเจอกับพ่อครับ
และได้คุยกันปรับความเข้าใจกันคุยว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มันเป็นเพราะอะไรเราจะได้ทำให้เขาเนี่ยแบบถูกถูกต้องนะครับ
และจะได้ไม่มีคนไปต่อว่าอีกทำให้เขาถูกต้อง
เราก็เข้าใจกันจะได้ไม่ต้องมาแบบทะเลาะกันนะครับ
แบบนี้มันก็เสียหายทั้งสองฝ่าย ก็รู้สึกว่าข่าวนี้ทำให้คุณพ่อเสียหายไหมครับ
ใช่ครับมันก็เสียหาย ทางคุณพ่ออาจจะเสียหายมากกว่าทางก๊อต
เพราะว่าทางคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง ครับ อยากเจอพ่อไหม?
อยากเจอครับ ถ้าเจอพ่อแล้วก็จะทำยังไง ก็ ก็คงกอดนะครับ
อยากพูดอะไรกับพ่อบ้างเพราะเราไม่แน่ใจนะ
ว่าวันนี้ที่เรานั่งคุยกันสดอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อได้ดูอยู่เลยหรือเปล่า
ก็พูดแบบแบบตัวจริงพ่อน่าจะหล่อกว่าในทีวีอะไรอย่างนี้ครับ
หน้าเหมือนกันเลย เหมือนพ่อตอนหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
ครับประมาณแบบนี้ครับ ไม่ได้ไม่ได้เขินอยู่แล้วครับ
ก็อยากก็อยากเจอตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ หนึ่งล่ะคะ
อยากจะพูดอะไรกับบูบูไหมสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้
อยากให้บู้แบบรวบรวมสติทั้งหมดนะคะในตอนนี้แล้วก็ออกมาพูดกัน
ออกมาได้เจอลูกกัน ยิ่งการที่บู้ออกมาเร็วเนี่ย ทุกอย่างมันจะจบ
มันจะไม่มีการพูดอะไรหนึ่งจะหนึ่งก็จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
ถ้าบู้บู้ได้คุยกับลูกหนึ่งก็ถอยทันที
สุดท้ายครับก๊อต อยากพูดอะไรกับพ่อที่สุด
คำพูดไหนที่อยากพูดกับพ่อที่สุดตอนนี้
ขอโทษครับ ขอโทษที่ทำให้ พ่อเนี่ยเสื่อม
เสียชื่อเสียงแล้วก็โดนโจมตี คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
คือเราก็จริงอยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ออกมาพูดด้วยนะคะ
เพราะจริงแล้วก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะเป็นภายในพอสมควร
แต่ว่าเมื่อเป็นข่าวแล้วเนี่ยนี่คือข้อมูลชุดหนึ่งนะคะ
จริงไม่จริงประการใดที่มีไม่ตรงกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้มาเดี๋ยวว่ากันต่อไป
แล้วถ้าฝั่งของคุณบูบูคิดว่าเวทีเรามีประโยชน์ที่จะใช้ร่วมกันได้เรายินดีนะคะ
ยังไงก็เป็นครอบครัวกันนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะพรุ่งนี้กลับมา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที

โปรดติดตามตอนต่อไป